วันนี้มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อที่ประชุมคณะกรรมการกรกตมีมติเสียงข้างมาก
ในการยื่นเรื่องให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณายุบพักอนาคตใหม่
จากกรณีการกู้เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท
จากนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก
ที่ถือว่าเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายพักการเมืองนะครับ
ขณะที่เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ออกมาแถลงไม่ยอมรับมติของกกตในครั้งนี้
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
เผยแพร่เอกสารข่าวความยาวแปดบรรทัศน์
ระบุว่าที่ประชุมกรกตมีมติ ห้าต่อ สอง
เพื่อยื่นขอให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณายุบพักอนาคตใหม่
หลังจากพบว่าพักอนาคตใหม่กู้ยืมเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท
จากนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก
ซึ่งเข้าข่ายการกระทำความผิดตามกฎหมายลูกว่าด้วยพักการเมือง
โดยกรกตเห็นว่าเงินกู้ยืมดังกล่าวไม่ถือว่าเป็นรายได้ของพักการเมือง
ขณะที่กฎหมายกำหนดว่าการให้ประโยชน์อื่นใดแก่พักการเมือง
จะมีมูลค่าเกินสิบล้านบาทไม่ได้
จึงเห็นว่าพักอนาคตใหม่เข้าข่ายทำความผิดตามมาตรา เจ็ดสิบสอง ว่าด้วยพรรคว่าด้วยกฎหมายลูกพรรคการเมือง
สำหรับมาตรา เจ็ดสิบสอง ของกฎหมายลูกพรรคการเมือง
ระบุว่าห้ามมิให้พักการเมืองรับบริจาคเงินหรือประโยชน์อื่นใด โดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่
ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเมื่อสารรัฐธรรมนูญดำเนินการไต่สวนแล้ว
และมีหลักฐานเชื่อว่าพักการเมืองกระทำผิดให้สารสั่งยุบพักการเมือง
และเพิกถอนสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรค
กล่าวว่าการใช้ดุลพินิษฐ์ของกรกตมีวัตถุประสงค์เป็นเครื่องมือทางการเมือง
กรณีที่มีมติให้ยุบพักอนาคตใหม่ตามมาตรา เจ็ดสิบสอง
นายปียบุตรเห็นว่าเงินหรือทรัพย์สินที่ถูกบรรยัติในมาตรานี้
หมายถึงการฟอกเงินการคอรัปชั่นการขายยาเสพติดหรือไปปล้นเข้ามานะครับ
ซึ่งล้วนแต่เป็นเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ไม่เข้าใจว่าการกู้เงินหัวหน้าพักจะไม่ชอบด้วยกฎหมายได้อย่างไร
นายปียบุตรบอกว่ารู้สึกผิดหวังกับเอกสารที่ออกมาเพียงไม่กี่บรรทัศน์
และวันนี้ถือเป็นวันที่อัปยศในการทำหน้าที่ขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูล
ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งพักอนาคตใหม่ ก็คิดอยู่แล้วว่าวันนี้จะมาถึง
แต่ไม่คิดว่าจะรวดเร็วขนาดนี้
ขณะที่เฟซบุ๊คของพักอนาคตใหม่ออกคลิปวิดีโอชี้แจงทันทีนะครับ
ถึงเหตุผลที่พักอนาคตใหม่ต้องกู้ยืมเงินจากนายธนทรหัวหน้าพัก
พร้อมตั้งข้อสังเกตต่อการวินิจฉัยห้ามพักการเมืองกู้ยืมเงิน
โดยระบุว่าเป็นการวินิจฉัยที่ย้อนแย้งมาก
เพราะว่าอยากทำพักให้โปร่งใสแต่กลับถูกยุบพัก
อยากถามกลับว่าเร่งรัดคดีขนาดนี้มีเจตนาต้องการอะไร
พร้อมกับย้ำด้วยว่า หากเราบ่ผิด ท่าน ดาบนี้อาจจะคืนสนองได้นะครับ
วันนี้เป็นวันอัปยศอีกครั้งหนึ่งของการทำหน้าที่ขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
อยากจะให้คณะกรรมการการเลือกตั้งลองไป ออกมาเจอสังคมบ้าง
ออกมาเจอประชาชนบ้าง ลองมาฟังดูครับว่าสังคมเขาพูดอะไร
อยากจะให้พิจารณาว่าฟังเสียงประชาชนเห็นหัวประชาชนบ้างครับ
เห็นหัวประชาชนบ้าง ฟังเสียงความต้องการของพี่น้องประชาชนบ้าง ว่าเขาคิดอะไรกับการทำงานของพวกท่าน
เรื่องที่สองครับผมเรียกร้องไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยและสังคมไทย
อย่ายอมให้การยุบพรรคซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติ กลายเป็นเรื่องปกติ
อย่ายอมให้กระบวนการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อประหัตประหารกำจัดศัตรูในทางการเมือง
ซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติให้กลายเป็นเรื่องปกติ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพรรคอนาคตใหม่นะครับ
และส่วนตัวไม่เคยคิดก้าวล่วงใครและรู้ว่าควรทำตัวอย่างไรดังนั้นขอให้ทุกคนไว้ใจตนได้
เช่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายรัฐมนตรี ยืนยันว่าไม่ได้มีใบสั่งอะไรจากรัฐบาลนะครับ
และขอถามกลับไปยังพรรคอนาคตใหม่ว่า ใครเป็นคนสั่งเพราะเรื่องนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของกกตไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล